จะวิ่งสี่วันพักหนึ่งวัน
วันที่พักเนี่ยจะตรงกับวันที่ลงท้ายด้วยห้าลงท้ายด้วย
สิบ เมื่อวานนี้วันที่สิบแต่วันนี้วันที่สิบเอ็ดต้องหยุดพัก
เพราะว่าป่วยเป็นไข้หวัดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าวิ่งต่อครับ
ท่านผู้ชมครับจะออกวิ่งตีสามนะครับ
ทีมงานของโครงการเก้าคนละเก้าได้แจ้งเอาไว้นะครับ

ทีมงานบอกว่าที่ป่วยเนี่ยป่วยเป็นไข้หวัดเนื่องจากสภาพอากาศ
ตูนไม่ได้เจ็บป่วยหรือว่าไม่ได้บาดเจ็บจากการวิ่ง
ทางทีมแพทย์และทีมงานได้ตัดสินใจให้ตูนหยุดพักวิ่ง

วิ่งอีกครั้งวันพรุ่งนี้อังคารที่สิบสองธันวาคม
วิ่งตั้งแต่ตีสามเริ่มวิ่งจาก

สายชัยนาธมโนรมไปบรรจบที่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข๓๒
สายบางปะอินแยกหลวงพ่อโอมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์
ก็เป็นไปตามเส้นทางที่กำหนดเอาไว้เหมือนเดิม
โดยจะเริ่มจากหมวดทางหลวงชัยนาธ นะฮะ ที่ตำบลธรรมามูลอำเภอเมืองชัยนาธ
แต่ว่าจุดเช็คพอยต์ที่หนึ่งเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหาง
น้ำหนองแขมอำเภอมโนรมจังหวัดชายนาฏไปเป็นบริเวณบขศเก่าอุทัยธานีแทนนะครับ
หรือไม่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตามสภาพร่างกายของตูนด้วยนะฮะ
ต้องดูด้วยว่าพรุ่งนี้ออกวิ่งตีสามแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
ต้องดูคำสั่งแพทย์ว่าจะสามารถวิ่งได้ขนาดไหน
หรือว่าต้องหยุดพักช่วงไหนอะไรยังไง
เพราะว่าแม่ระยะทางก็อีกไกลนะจุดหมายปลายทางก็คือแม่สายจังหวัดเชียงราย